ตำรวจปอศบุกรวบผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารชื่อดัง
ที่ก่อนหน้านี้มีการแอบถอนเงินคุณยายวัยแปดสิบปี
ไปใช้ส่วนตัวสักสองล้านบาท
ฮะ สอง ล้าน เป็นผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารด้วยเนี่ยนะ สองล้านใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้โหทำไมกล้าทำแบบนั้น
แล้วประชาชนจะให้ความเชื่อมั่นได้อย่างไรนะคะ
นี่คือภาพตอนเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปรวบตัวนายพรชัยวัยห้าสิบสองปี
ตามหมายจับของศาลอาญาธนบุรีข้อหาลักทรัพย์นายจ้าง
และเป็นพนักงานของสถาบันการเงิน
กระทำการหรือว่าไม่กระทำการ
เพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมาย
ซึ่งจุดนี้ที่เจ้าที่ตำรวจเข้าตรวจค้นนี่แหละค่ะ

ถนนพุทธมนตรสายสามแขวงศาลาธรรมศพนะคะ
ในพื้นที่เขตทวีวัฒนากรุงเทพ
โดยมีการตรวจยึดนะคะทรัพย์สินหลายรายการเลยค่ะคุณผู้ชม
สมุดบัญชีกสิกรเจ็ดเล่ม

สืบเนื่องมาจากที่ตัวแทนของธนาคารแห่งหนึ่งเนี่ย
เขาเดินทางเข้ามาร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน
จากกรณีนี้คุณยายวัยแปดสิบปี
หรือว่านางกมลเป็นลูกค้าของธนาคารนี่แหละค่ะ
เข้ามาร้องเรียนกับธนาคารว่าเงินในบัญชีเนี่ยหายไปสองล้านบาท

ทีนี้จากการสืบสวนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนปีที่แล้วนะคะ
ผู้เสียหายเนี่ยเดินทางไปที่ธนาคารย่านถนนประชาอุทิศ
เพื่อทำการเปิดบัญชีออมทรัพย์
พร้อมกับได้มีการสมัครบัตรเดบิตแล้วก็ถอนเงิน
เพื่อที่จะโอนไปยังบัญชีธนาคารที่เปิดใหม่
แล้วก็ยังมีการโอนเงินไปยังบัญชีของบุตรชายด้วย
ขณะที่มีการทำธุรกรรมค่ะ
ตัวผู้ต้องหาหรือว่าผู้ช่วยผู้จัดการธนาคาร

เขาเป็นพนักงานธนาคารที่ดูแลในเรื่องของการให้บริการลูกค้า
เวลาลูกค้ามาทำธุรกรรมต่างๆก็คอยดูแลให้

เขามีการแอบนำใบคำขอถอนเงินของผู้เสียหาย
คือเป็นตัวที่เหมือนเวลาจะขอเงินใช่ไหมคะ
ถอนเงินที่ธนาคารก็ต้องมีการเขียนรายละเอียด
แล้วก็ลงลายมือชื่อของเจ้าของบัญชี

เขาแอบนำใบถอนตัวนั้นเนี่ยไปถอนเงิน
โดยที่ให้คุณยายเนี่ยเซ็นเอาไว้อย่างนี้เหรอฮะ

โอ้โหใช้ความไว้ใจมาทำแบบนี้เหรอเนี่ย
ถูกต้องล่าสุดก็คือถูกรวบจับกลุ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งตัวนายพรชัยผู้ต้องหาเองตอนนี้เห็นบอกว่ายังให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาอยู่
ขณะที่ด้านของตำรวจค่ะบอกว่าแม้ว่าในชั้นจับกุมเนี่ยผู้ต้องหาจะให้การปฏิเสธนะคะ
แต่เรื่องของพยานหลักฐานการสืบสวนเชิงลึกเนี่ย
ก็พบว่ายังมีพยานหลักฐานหลายอย่างที่ชัดเจน
แล้วก็สามารถที่จะเอาผิดกับตัวนายพรชัยได้
ประกอบในคดีนี้เนี่ยมีความผิดสูงด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอัตราโทษแล้วก็ความผิดฐานฟอกเงิน
หรือว่าจะเป็นเรื่องของการที่พบทรัพย์สินหลายรายการของผู้ต้องหาเนี่ยที่มันมีพิรุธ
ซึ่งหลังจากนี้ตำรวจชุดสืบสวนก็ต้องมีการตรวจสอบขยายผลต่อไป
เพื่อดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
นี่ก็เป็นความคืบหน้ากรณีที่แอบถอนเงินยายวัย แปดสิบ ปีนะคะ